ที่ดื่มสุรามาก็ขอความกรุณาไม่ขับนะคะ
และใครที่ดื่มสุรามาอย่างน้อยนะขึ้นแท็กซี่หรือไม่ก็มีเพื่อนไปด้วยนะคะ
เพราะว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ะมีรถเอ่อคันหนึ่งนะคะ
เป็นพ่อค้าถ่านก้อนที่ขอนแก่นค่ะขับรถมาอยู่ดี
โอ้โหไฟหน้าสาดไปเห็นคนนอนอยู่กลางถนนเลยคุณผู้ชมค่ะ
เพราะดีจริงนะคะเบรกทันไม่งั้นเนี่ยโอ้โหนึกภาพไม่ออกเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ
คือคนนอนดูนอนสบายอารมณ์ค่ะ
คือนอนเอามือแบบว่ารองแทนหมอนไว้

คือโชคดีเหลือเกินที่คนขับเบรกทันอีกนิดเดียวจะเหยียบแล้วอะ
นี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถของนายภูมิพัฒน์พัฒนสกุลเจริญนะคะ

เกือบจะเหยียบคนที่นอนอยู่กลางถนนมิตรภาพขาเข้าเมืองขอนแก่น
ช่องจราจรเลนขวาสุดด้วยค่ะ อย่างที่รู้กันขวาสุดเลนทำความเร็วด้วยนะคะ ครับ
อยู่ที่หน้าบ้านกุฎกว้างในตำบลเมืองเก่า
นายภูมิพัฒน์บอกว่าก่อนประสบเหตุเนี่ยนะ
เขาออกจากบ้านถ่านในตำบลท่าพระมากับภรรยา ซึ่งภรรยาเป็นคนขับ
พอจะกลับมาถึงบ้านเนี่ยถึงจุดก่อสร้างสะพานข้ามทางรถไฟบ้านกุดกว้าง
ตัวเขาเห็นว่ามีคนนอนอยู่บนถนนก็เลยตะโกนบอกภรรยาได้ยินไหม

ภรรยาก็โอ้โหรีบเหยียบเบรกแล้วก็กดแตรเสียงดังลั่นเลย
เพื่อที่จะบอกให้ภรรยาเนี่ยหลบออกซ้าย จากนั้นก็หยุดรถทัน
แล้วเนี่ยผู้ชายคนนั้นคงได้ยินเสียงแตรแล้วค่ะ

เขาก็ค่อยลุกขึ้นมา

แกว่งแขนเท่ากับออกกำลังกาย
สบายอารมณ์ไปอยู่ข้างทางเฉยเลย
ซึ่งคนขับเขาใจหายใจคว่ำมากนะคะ
ต้องรีบไปแจ้งตำรวจให้รีบมาตรวจสอบเลย

พอดีขับมาจากโรงงานจากท่าพระ
แล้วทีนี้มาถึงที่เขาก่อสร้าง

ก็คุยกับแฟนมาเรื่อย
แล้วก็พอดีก็มองลอดไฟไป
เหมือนกับมีถุงหรือว่าอะไรสักอย่างที่ปิวอยู่บนถนน
ที่แรกก็นึกว่าถุงหรือว่าถุงปูน

ตะโกนตะโกนบอกแฟนว่าคนคนคนคนให้แฟนเบรก

ทำไมไม่เหยียบเขาให้ตายอะไรประมาณนี้

ทำไมไม่เหยียบให้ตายไปเลยอ้าวคุณ
แล้วคนขับเขาจะทำยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปล่ะ

เออคือเหตุการณ์นี้นายภูมิพัฒน์เขาก็โพสต์ลงเฟซบุ๊กเลยนะคะ

เกือบซวยแล้วครับผมจะฆ่าตัวตาย
ยังมายากคนอื่นดีนะที่เมียขับ
ถ้าผมขับเนี่ยเละเป็นโจ๊ก
ชาวเน็ตเขาก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะ
แล้วก็แชร์ข้อความออกไปเป็นจำนวนมาก
คนส่วนใหญ่ก็ออกมาตำหนิบอกว่าจะฆ่าตัวตาย

แต่จริงแล้วก็ คือ มันก็นะ
ก็ดีแล้วล่ะที่ไม่เสียชีวิต
คือโชคดีอย่างหนึ่งคือตรงนี้เขาทำรถไฟฟ้าอยู่ใช่ไหม
มีการก่อสร้างก็เลยแบบรถขับได้ไม่เร็วเท่าไหร่
แต่ว่าก็ต้องดูแลกันหน่อย

หรือว่าเมาสารเสพติดอะไรมาหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าการมานอนกลางถนนได้นี่
มันก็มันก็นะไม่ปกติอะนะ

ผู้ชายอีกคนนอนกลางถนนเหมือนกัน
เส้นทางบ้านท่าลำดวนไปบ้านท่าไคร้ตำบลหนองกุง
คือคลุกฝุ่นของจริงแล้วมันก็มีแผลที่แขนด้วยนะคะ
ลักษณะคือต้องใช้เปรย์อันนี้ไม่ได้ประสบอุบัติเหตุอะไรมา
แต่ว่าเมายับเลยค่ะ เมาเหรอ
เมาหนักล้มกลิ้งอยู่กลางถนนลูกรัง
ฉีกขาดและแผลถลอกตามร่างกายก็มี
สอบถามไปยังพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ทำแผลให้เบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลกาลสิน
สอบถามเนี่ยก็รู้มาว่าผู้ชายคนนี้อยู่บ้านหนองบัว
มักจะกินเหล้าเป็นประจำค่ะแล้วช่วงค่ำๆก็จะเดินไปนอนที่กระท่อมปลายนาท้ายหมู่บ้าน
แต่ว่าคราวนี้สงสัยคงจะเมาหนักไปหน่อยค่ะ
อาจจะเมาแล้วก็ล้มกลิ้งจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็เลยเนี่ยหลับไม่ได้สติอยู่ข้างถนนแบบนี้
อันตรายนะคะเป็นห่วงเนาะอืม